ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสักชั่วโมงได้
ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมข้อความไม่ค่อยจะไป
ส่งรูปภาพก็ส่งไปไม่ได้

ทั้งการทำงานด้วยทั้งกับคนในครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะพอมันส่งไม่ได้ก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ยังไงครับคุณจุธารัฐ ก็ต้องนั่งรอไปอะค่ะ
คือทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง งดการติดต่อไปชั่วคราว
เกือบจะเป็นอันดับต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงาน
ที่คุณจุธารัฐบอกไปหรือว่าการสื่อสารกับเพื่อน
อย่างที่ฉันเองตอนเที่ยงก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
เลยกลายเป็น คนไม่มี เพื่อนไปชั่วโมงหนึ่ง ก็ใช้วิธีโทร ก็ เลยใช้วิธีการโทรไปแล้วก็ส่งข้อความไปแทนว่าเกิด อะไรขึ้น แล้วก็พอพอสักพักหนึ่งก็ทราบว่า อ๋อไลน์ล่ม ค่ะ ครับรอบ สอง พอมีปัญหาแบบนี้มันกลายเป็นว่าณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น โซเชียลมีเดียนะครับพอ ค่ะ
แล้วกันว่าปัจจุบันสำหรับคุณผู้ชมเองแต่ละท่านเนี่ยคิดว่า

แล้วเวลามีปัญหาแบบที่ลายร่ม
ช่วงที่ผ่านมาช่วงเที่ยงทำยังไงกันบ้าง
ส่งมาได้ทางไลน์ของไทยรัฐตั้งแต่ตอนนี้
หรือว่าแอดเป็นเฟรนด์กันพิมพ์ไทยรัฐ

ดังนั้นช่วงแรกนี้เราไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันเลยนะครับ
ตอนนี้ใช้การได้ตามปกติไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันครับ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปในช่วงประมาณเที่ยงวันที่ผ่านมานะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ ทั้งในสมาร์ทโฟนแล้วก็ในคอมพิวเตอร์เนี่ย
ตอนนี้นะครับสามารถจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วหลังจากระบบเกิดข้อขัดข้องในช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาห้านาที
ไม่สามารถจะส่งข้อความได้ส่งภาพก็ไม่ค่อยไปเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นประมาณสักสิบนาทีนะครับที่มีปัญหาอยู่แบบนี้
ขณะที่ระบบไลน์ขัดข้องเนี่ยชาวโซเชียลก็โพสต์ข้อความสั้นๆ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ก็อาจจะไปหันไปใช้ Twitter ไปใช้ Facebook เพื่อแสดงความคิดเห็นแสดงข้อสงสัย
แล้วก็บอกกันว่าตอนนี้เนี่ยไลน์ใช้งานไม่ได้นะและคิดว่าใช้ไม่ได้เพราะอินเทอร์เน็ต
การให้บริการของไลน์ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเคยเกิดขึ้น
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และสามารถใช้งานได้ในอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถัดมานะครับ

ทำให้หลายประเทศทั่วโลกไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ
หลังจากใช้งานปกติได้ตอนนี้ก็ข้อความส่งกันไปแบบ ค่ะ

เพราะว่าอัดอั้นประมาณสิบนาทีก็เป็นสิบนาทีที่รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ
บางครั้งก็มีข้อความเก่าที่ไม่ไปก็ค่อยทยอยส่งไป
เบิ้ลกันไปเลยค่ะ